ทุกผู้ชมครับวันนี้มีเรื่องที่แมทติดเทรนด์ทวิตเตอร์แล้วก็ทางโซเชียลพูดถึงกันเยอะมาก ค่ะ
มันก็สืบเนื่องมาจากน้องผู้หญิงคนหนึ่งชื่อไอซ์รักชนกนะครับ
ที่เขาพูดคุยแลกเปลี่ยนเรื่องการเมือง
วันนี้ออกมาโพสต์เปิดเผยข้อความนะ บอกว่าถูกผู้กำกับภาพยนตร์ชื่อดัง
คือคุณต้อมยุทธเลิศนะภูมิกับดังวัยห้าสิบห้าปีทำร้ายร่างกายเมื่อคืนนี้
บอกว่าถูกตบหน้าไปสองทีถูกถีบท้องอีกทีหนึ่งด้วย
คุณไอซ์รัชนกนะครับบอกว่าเหตุการณ์เนี่ยมันเกิดขึ้นในเรือสำรานลำหนึ่ง
เขาจัดงานลักษณะพบปะสังสรรค์แลกเปลี่ยนความคิดเห็นทางด้านการเมือง
นะครับ แล้วเธอก็ไปที่นั่นนะสามทุ่มครึ่งเมื่อคืนที่ผ่านมา
ไอซ์รักชนกอ้างว่า ผู้กำกับดังต้อมยุทธเลิศ
ได้เรียกเธอไปคุยบนชั้นบนของเรือลำนี้ซึ่งอยู่แถวท่าเรือคลองศาล
เนื่องจากเคยมีปัญหากันมา ก็เลยต้องการจะมาเคลียร์มาขอโทษ
เกี่ยวกับที่คุณต้อมยุทธเลิศเคยกล่าวหาเรื่องมีคนโกงเงินของผู้ชุมนุม
อะไรประมาณพวกเนี้ยก็โต้กันไปโต้กันมาเมื่อวานบอกเรียกมาเคลียร์
ก็เลยอยากจะไปเคลียร์ พอไปถึง คุณไอซ์รักชนกอ้างว่า
เขาที่เขียนข้อความโพสต์เอาไว้นะ บอกบรรยากาศนี่เหมือนมาคุยกับมาเฟียเลย
ต้องมีคนอนุญาตให้ขึ้นไปชั้นบนไปหาคุณต้อมยุทธเลิศ
มีคนพาตัวไปไปถึงเจอคุณต้อมเนี่ยนั่งอยู่หัวโต๊ะบนเรือ
แล้วก็บอกว่าก็ใช่สิก็กำลังเล่นกับมาเฟียอยู่ไง
คุณไอซ์บอกว่าตลอดการคุยกันเนี่ยมีการใช้ถ้อยคำลักษณะมึงกูตลอด
คุยไปสักพักถูกคุณต้อมตบหน้าไปสองครั้ง
หลังจากถูกตบก็มีการด่าทอกันแล้วก็ชุลมุนวุ่นวาย
ก่อนจะกลับเธอพยายามไปทวงถามคำขอโทษจากคุณต้อม
แต่กลับโดนกระโดดถีบท้องอีกทีนึงแล้วหาว่าเธอเนี่ย
ตั้งใจมาสร้างสถานการณ์ดิสเครดิตคุณไอซ์ก็เลยโพสต์เอาไว้
แล้วบอกว่าถ้าสภาพจิตใจพร้อมพร้อมเมื่อไหร่เนี่ยพร้อมกว่านี้
จะมาเล่าเรื่องโดยละเอียดอีกครั้งแต่ยืนยันว่าทุกอย่างที่เกิดขึ้น
มีภาพและเสียงเป็นหลักฐานและไปแจ้งความเรียบร้อยแล้ว
ทีมข่าวบันเทิงของเรานะครับ เราตรวจสอบสอบถามไปยังคุณต้อมยุทธเลิศนะฮะ
นี่ฮะคุณต้อมบอกว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นขอเรียกว่าทะเลาะวิวาส
ไม่ใช่การทำร้ายร่างกายอย่างที่ถูกกล่าวหา แล้วไม่ได้เชิญมาด้วย
อีกฝ่ายนึงเนี่ยบุกมาหาตอนที่กำลังสังสรรค์อยู่
ซึ่งยอมรับว่าก็เมา แต่เวลาที่เมาเนี่ยจะมีกาดคอยดูแล
ไม่ให้ไปทำอะไรใครอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเรื่องราวต่างต่างเนี่ย
พร้อมจะไปชี้แจงกับตำรวจ แล้วเดี๋ยวจะชี้แจงผ่านโซเชียลอีกครั้งหนึ่ง
แต่ยืนยันว่าไม่ได้ทำร้ายร่างกายแต่คือการทะเลาะวิวาส
ส่วนความคืบหน้าทางคดีนะครับเมื่อวานนี้
คุณไอซ์รักชนกไปแจ้งความที่สอนอคลองศาลแล้วนะครับ
ไปแจ้งความตอนห้าทุ่มครึ่งตำรวจก็ให้ไปตรวจร่างกายที่โรงพยาบาลนะฮะ
วันนี้ก็จะเรียกมาสอบปากคำเพิ่มเติมแต่ว่ายังติดต่อไม่ได้
เดี๋ยวคงจะเรียกมาสอบเพิ่มเติมหลังจากนั้นจึงจะเรียกคุณต้อมยุทธเลิศ
ให้มารับทราบข้อกล่าวหาเรื่องการทำร้ายร่างกายต่อไป
เอานี่นะฮะเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับคือบนเรือสำรานลำนั้นเนี่ย
เหมือนกับเขามีการจัดงานกันแถวคลองศาลนะครับ
แล้วก็มีเรื่องราวอย่างที่คุณไอซ์รักชนกเนี่ยเขาบอกนะ ค่ะ
จริงไม่จริงก็ต้องรอฟังทางคุณต้อมยุทธเลิศด้วยนะครับ
มีหนึ่งใน ผู้ที่ไปร่วมงานนะครับคือดาราชื่อดังนะฮะ
ดาราสาวคุณหมิวสิรินพัฒน์นะครับ
คุณหมิวเนี่ยบอกว่าอยู่ในเหตุการณ์เมื่อคืนด้วย
แต่ตอนที่เกิดเรื่องเนี่ยเธออยู่ชั้นหนึ่ง
เขาไปเจอกันชั้นบนของเรือสำรานอยู่บนชั้นสาม
รู้แค่ว่ามีเรื่องกันแต่ไม่เห็นเหตุการณ์

ตุบตับกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้ไม่ทราบค่ะไม่ทราบเลยไม่ไม่ไม่ได้เห็นเหตุการณ์ก็เลยไม่อยากพูดค่ะคือหมิวก็นั่งอยู่ตรงเขาเรียกว่าท้ายเรือค่ะตรงท้ายเรือก็จะก็มีที่นั่งก็คือนั่งอยู่ตรงนั้น ไม่ได้ทำอะไรก็ก็เปิดเพลง
แต่ก็เจอพี่ต้อมใช่ไหมคะเจอพี่ต้อมอยู่

ก็เป็นเรื่องของพี่เขาไปเนาะ ค่ะ